เรื่องของน้องมิ้นเด็กหญิงวัยสิบปีนักเรียนที่โคราช
ค่ะ ก็อย่างที่เราตามมาหลายวันนะครับช่วงที่เลิกเรียนนะฮะ
กำลังจะเดินกลับบ้านเนี่ยโอ้โหบ้างไฟเนี่ย
หรือจะพลุตะไลก็แล้วแต่จุดจากงานศพมันพุ่งมาตกใส่ศีรษะพอดี ใช่ค่ะ
วันนี้อาการยังสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไล่ให้ท่านดูแล้วก็เห็นนะครับว่า
อาการของน้องมิ้นที่โดนเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ที่ท่านเห็นนี่คือน้องมิ้นนะครับท่านผู้ชมครับยังนอนไม่รู้สึกตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
เยี่ยมอาการบาดเจ็บของน้องมิ้นนะน้องมิ้นเด็กหญิง นัชชาสวัสดี
อายุสิบปีนะครับที่บาดเจ็บสาหัสจากเหตุการณ์ที่ท่านก็ติดตามกันมาหลายวันแล้วนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็ดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลทุกวันนะครับ
คุณแม่คือนางพัชรีช่วงจะโป๊ะคุณพ่อคือนายนิรุธสวัสดีนะครับ
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
คือทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยฮะ
ท่านผู้ว่าวิเชียนเนี่ยท่านบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย
เพราะปกติการจุดพลุจุดบ้างไฟยังไงต้องขออนุญาตจากทางการก่อน
หากใครจะจุดนะฮะจะงานอะไรก็แล้วแต่
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพง
ท่านผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะไปศึกษาดูข้อกฎหมายในการสั่งห้าม
หรือยกเลิกไปเลยยกเลิกไปเลยคือจะได้ไม่ต้องมาแบบโอ้โหจุดไม่จุดขออนุญาตไม่ขออนุญาต
หากทำได้เนี่ย จะสั่งห้ามแบบทันทีไปเลยยกเลิกไปเลยท่านผู้ว่าบอกนะฮะ
ผมว่าหลายคนก็อาจจะเห็นด้วย คือไม่ต้องขออนุญาตหรอกคือห้ามยกเลิกไปเลย อืมใช่
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะบอกยกเลิกไปเลยเถอะจริง
คือถ้าขออนุญาตก็ต้องมาดูอีกจะจุดตรงไหนงานอะไรจุดไกลรัศมีเท่าไหร่แบบ
ก็แอบจุดกันจนได้แอบมีคนไปขายจนได้นะฮะเพราะฉะนั้นยกเลิกไปเลยดีกว่า
คุณพ่อคุณแม่ของน้องมิ้นนะครับทุกผู้ชมครับทุกผู้ชมเดี๋ยวดูตุ๊กตามีสีน้ำตาลนี่ฮะ
ตุ๊กตาหมีตัวเนี้ยมันใส่เสื้อยืดลายสีขาวแดงเนี่ยนะฮะนี่คือตุ๊กตาตัวโปรดของน้องมิ้นนะครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็เอามาวางไว้ที่หน้าอกให้กับน้องมิ้นตลอดเวลาที่เตียงคนไข้นะฮะ
จะได้ได้รับความอบอุ่นตรงนี้ด้วยนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้
เพราะวันนี้น้องมิ้นอาการนี้ก็ยังไม่รู้สึกตัวเลยนะฮะที่หน้าห้องเนี่ย
ญาติพี่น้องครูอาจารย์เพื่อนมาเยี่ยมมาให้กำลังใจกันทุกวันนะครับ
วันหนึ่งก็หลายสิบคนนะครับส่วนการเข้าเยี่ยมในห้องเยี่ยมเนี่ย
ก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันเข้าไปเพราะคุณหมอจะจำกัดจำนวนในการเข้าเยี่ยมนะฮะ
อาการของน้องมิ้นนะครับท่านผู้ชมครับ เราไล่เรียงให้จากที่โรงพยาบาล
จากที่คุณหมอบอกนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นยี่สิบเก้ามีนาคมที่ผ่านมานะฮะ
หลังเลิกเรียนนะครับวันจันทร์ที่ผ่านมาหลังจากนั้นน้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
สองทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นวันแรกที่ทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาได้รับตัวน้อง
ถูกส่งต่อมานะครับแพทย์ได้ทำการผ่าตัด เอาเศษบั้งไฟออกจากศีรษะน้อง
อย่างที่ทราบ คือมันมีเศษไม้อะ มันพุ่งแล้วก็ฝังเข้าไปในศีรษะน้องเนี่ย
ลึกเข้าไปสิบเซนติเมตรแพทย์ต้องผ่าตัดเอาออกจากศีรษะนะครับ
เศษมันทิ่มเข้าไปประมาณสิบเมตรเกือบถึงแกนสมอง ค่ะสิบเซนติเมตรนะคะ
สิบเซนติเมตรฮะขออภัยสิบเซนติเมตรเกือบถึงแกนสมอง ใช่ค่ะ
ทำให้ก้านสมองไม่ทำงานนะครับใช้เวลาผ่าตัดในวันนั้นอยู่สองชั่วโมง
หลังจากนั้นแพทย์ได้ใส่เครื่องช่วยหายใจนะครับและต้องให้รอดูอาการ
วันต่อมาคืออังคารสามสิบมีนาคมนะครับนี่คือวันที่สองนะครับ
ในการรักษาน้องนะครับอาการของน้องมิ้น ยังไม่ทรงตัวนะฮะ
อันนี้ตามศัพท์ทางการแพทย์นะฮะก็คืออาการก็แย่กว่าทรงตัว
มันยังไม่ทรงตัวนะครับก้านสมองยังไม่ทำงานไม่รู้สึกตัว
บริเวณใบหน้าบวมความดันปกติอยู่นะครับ
ยังต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา คุณหมอบอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่า
น้องอยู่ได้เพราะยาและเครื่องช่วยหายใจ งดอาหารงดน้ำ
ต้องต่อท่อปัสสาวะ งดการเข้าเยี่ยมยกเว้นพ่อกับแม่
เมื่อวานนี้นะครับพุธสามสิบเอ็ดมีนาคม
วันที่สามของการรักษานะครับ แพทย์ให้พ่อกับแม่
เข้าไปนั่งกุมมือน้องมิ้นที่เตียง บอกว่าเพื่อเป็นการช่วยกระตุ้นความรู้สึก
แต่ร่างกายของน้องมิ้นเมื่อวานก็ยังไม่ตอบสนอง
ต้องให้น้ำเกลือเพิ่มให้กูโค้ชเพิ่มตลอดเวลา
แพทย์ได้นำเครื่องตรวจคลื่นสมองเนี่ยมาตรวจด้วยนะครับ
แต่คลื่นสมองก็ยังไม่ทำงาน คุณหมอก็แจ้งกับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ญาติของน้องมิ้นบอกว่ายังไงก็ให้ทำใจนะ
ส่วนวันนี้คือวันที่สี่นะครับหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ทุกผู้ชมครับวันที่สี่นะฮะพฤหัสสบดีที่หนึ่งเมษายน
วันนี้แพทย์นำอุปกรณ์ทางการแพทย์ในการช่วยเหลือชีวิต
ทั้งหมดที่มีมาติดตั้งในห้องรักษาอาการน้องมิ้น ค่ะ
อาการตอนนี้ความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติออกซิเจนในเลือดปกติ
อาการทางสมองได้รับความเสียหายจากเศษบั้งไฟที่ลึกไปสิบเซนติเมตรเนี่ย
แล้วที่มันน่ากลัวกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ได้ฟังจากคุณหมอแล้วโอ้โห ผมแบบ
คือมันไม่ใช่ทิ่มลงไปสิบเซนติเมตรแล้วก็ทิ่มปักคานะฮะ
มันไประเบิด ข้างในสมองน้องด้วย ค่ะ
เพราะตอนที่มันระเบิดปึ้งเข้ามาเนี่ยมันยังระเบิดไม่หมด
ตอนที่ปักไปที่สมองน้องเนี่ยตรงศีรษะน้องเนี่ยมันเป็นระเบิดข้างในด้วย
ทำให้มีเศษของมันเนี่ยไปติดอยู่ใกล้แกนสมอง
สมองได้รับความเสียหายมากและวันนี้น้องมิ้นก็ยังไม่รู้สึกตัว
ยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์แบบนาทีต่อนาที
คุณหมอเชิดศักดิ์แสงสุริทองชัยท่านเป็นผู้ช่วยผู้มนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ท่านเป็นอาจารย์แพทย์เป็นเจ้าของไข้ของน้องมิ้นด้วยนะครับ
ที่รักษาดูแลน้องมิ้นอยู่ ท่านให้ข้อมูลไว้อย่างไรบ้างเนี่ย
ท่านผู้ชมไปฟังนะฮะ

ความน่าห่วงของอาการน้องเราห่วงตรงไหนมากที่สุดครับตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ ทางด้านสมองเนาะได้รับความเสียหายจากการที่
พลุมันเข้าไปลึกมาก แล้วก็ไประเบิดข้างในอีก
ไปตรงไปถึงใกล้กับแกนสมองมากนะครับ
สมองก็ เสียหายเยอะแต่ว่าทางหมอก็พยายามช่วยเหลือทุกอย่างทุกอัน
ทรัพยากรที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับ
นี่ฮะคุณหมอบอกว่ายังน่าเป็นห่วงแต่จะใช้ ทรัพยากรทุกอย่างใช่ค่ะ
ทำทุกอย่างเพื่อจะช่วยเหลือน้องมิ้นให้ได้ นะคะ
คุณหมอก็จะดูแลน้องมิ้นอย่างเต็มที่นะคะคุณพ่อคุณแม่ของน้องมิ้น
ก็ยังมีความหวังรอคอยปฏิหาร หวังว่าน้องมิ้นจะฟื้นขึ้นมา
คุณผู้ชมคะมาย้อนเหตุการณ์สรุปเหตุการณ์เพื่อเป็นอุทาหรณ์กันนะคะ
ย้อนกลับไป ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ ที่หน้าโรงเรียนอัดวิทยาตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยนะคะ
เลิกเรียนพอดีน้องมิ้นกับเพื่อนรวมแล้วสามคนเดินออกมาหน้าโรงเรียนเพื่อกลับบ้านนะคะ ครับ
ช่วงเวลาเดียวกันที่เมนวัดหน้าพระธาตุใกล้กับโรงเรียนห่างกันประมาณสองร้อยยี่สิบเมตรจัดงานชาปนกิจศพ
บ้างไฟหล่นใส่ศีรษะน้อง หล่นใส่กลางศีรษะน้องมิ้น
น้องมิ้นคือ ซุดลงไปเลยแล้วแน่นิ่งไปเลยอันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียนนะคะ
ขออภัยที่ให้ดูภาพนี้อีกครั้งหนึ่งหลายคนบอกว่าภาพนี้เห็นแล้วสลดใจและสงสารน้องมิ้นจริงๆ
แต่ก็ขออนุญาตดูแบบครั้งเดียวนะคะคือเตือนเป็นอุทาหรณ์ว่ามันเกิดแบบนี้
น้องมิ้นร่วงลงไปเลยควันขึ้นเลยแล้วอย่างที่คุณหมอบอกว่าบ้างไฟไประเบิดอยู่ในศีรษะใกล้ใกล้กับสมองอย่างเงี้ยค่ะใกล้กับแกนสมองเนี่ยค่ะ
อีกสองคนที่เดินมาด้วยก็โดนสะเก็ดนะคะสะเก็ดบ้างไฟตกใส่บาดเจ็บเล็กน้อย
รองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือว่าอาจารย์ออสนะคะ
อาจารย์ออสบอกเลยว่าลักษณะของบ้างไฟเนี่ยนะต้องเตือนกันนะเพราะยิงขึ้นไปเนี่ยมันไม่ได้หายไปบนท้องฟ้านะคะ
มันเหมือนกับการยิงปืนขึ้นฟ้าค่ะอะไรก็ตามที่ยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยมันจะไปถึงจุดที่สูงสุดของมันแล้วมันร่วงลงมาทุกอย่างนั้นมันร่วงลงมาหมด
ถ้าคำนวณจากความสูงร้อยเมตร บั้งไฟจะตกลงมาความเร็วสามร้อยเจ็ดสิบสี่เมตรกว่าๆต่อวินาที ความเร็วสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาทีคุณผู้ชมดูสิคะ นี่นะฮะ โอ้โห
คือถ้าดูจากภาพนี้เนี่ยโรงเรียนอยู่ตรงกลาง วัดอยู่ซ้าย แต่ เมน เมนเนี่ยอยู่ขวามือ ที่น้องมิ้นเดินไปเนี่ยจะออกหน้าประตูโรงเรียนเนี่ยเมนอยู่ขวามือ แล้วเขาจุดพอดี ใช่ค่ะถ้าเนี่ย ถ้า สูงสุดมันร้อยเมตรแล้วตกลงมาแบบเนี้ย ค่ะ อืมค่ะ
นี่นะคะคำถามคือมันเร็วมันแรงขนาดไหน อาจารย์ออสบอกว่ามันเร็วมันแรงเหมือนกับกระสุนปืนพกสั้นขนาดเก้ามม.
ดังนั้นน้ำหนักของวัตถุที่ตกลงมา ดังนั้นบั้งไฟขนาดเล็กที่ตกลงมาใส่ศีรษะน้องมิ้น มันคือวัตถุที่ทำให้ทะลุได้นะคะอืม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็วิ่งลงมาพอๆกับความเร็ว
กระสุนปืนพกสั้น เก้ามิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอร่วงลงมานะครับระยะห่างจากจุดที่ยิงมาถึงตัวน้องเขาเนี่ยนะครับอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เมตร นะครับ
น้ำหนักที่ลงมานะครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าน้ำหนักที่เหลือหลังจากที่เผาไหม้เชื้อเพลิงหมดแล้วเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับแต่แค่น้ำหนักของวัตถุเท่ากับน้ำหนักหัวกระสุน นะด้วยความเร็วสามร้อยเจ็ดสิบสี่เมตรต่อวินาทีเนี่ย นะฮะก็ทำให้ ทะลุได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ตัวที่หลุดออกมาก็คือเศษไม้แล้วก็
แล้วก็วิ่งมาที่ตัวกะโหลกของน้องเนี่ยทำให้สามารถเจาะเข้าไป ลึกถึงสิบเซนติเมตร
คือวัดแห่งนี้เนี่ยเขาจะแยกเมนที่เป็นจุดชาปนกิจเนี่ยเอาไว้คนละส่วนพื้นที่ของวัด
ก็เลยขนาดข้างซ้ายขวาของโรงเรียนพอดี
นี่ค่ะแล้วพอมาจุดบ้างไฟแบบนี้เนี่ยโอ้โหแล้วจุดไปตั้งหลายอันนะจุดหลายอันอะแล้วอันนึงเนี่ยโอ้โหคาดว่าเป็นอันที่สี่มาตกใส่ศีรษะของน้องมิ้น
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปตามหาคนจุดบั้งไฟนี้นะคะ ครับ
ไปตามหาเจ้าภาพงานศพในวันเกิดเหตุนะคะ เจอญาติญาติค่ะก็อยู่ที่บ้านนะคะเขาก็บอกว่าคนที่จุดเนี่ยนะไปทำงานเจ้าภาพงานศพในวันเกิดเหตุเขาก็ไปเยี่ยมน้องมินที่โรงพยาบาล เขาบอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรนะคะไม่อยากให้ข่าวแล้วทางเขาเองก็เสียใจเหมือนกันยืนยันว่าไม่ทอดทิ้งน้องมิ้นจะรับผิดชอบทุกอย่างก่อนหน้านี้ก็เข้าไปขอโทษไปแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับญาติๆของน้อง
ยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีไปไหนวันนี้ทางเจ้าภาพงานศพในวันเกิดเหตุก็เดินทางไปเยี่ยมน้องมินที่โรงพยาบาล
คนจุดเขาก็มีอยู่๒สัมพลพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเขาก็เลยได้รับการปล่อยตัวออกมาช่วงระหว่างการรออากงอาการแล้วก็การแจ้งข้อหาเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครออกมาให้ข้อมูลอะไรวันนั้นก็มีพ่อของคนจุดก็ให้ข้อมูลกับเราไปทีนึงนะครับท่านผู้ชมครับว
คุณยายนะฮะนี่คือคุณยายของน้องมิ้นคุณยายสุวรรณดีอายุหกสิบเอ็ดปี ยายก็พาเดินไปดูในบ้านแล้วก็พาไปดูที่นอนของตา ถามว่าเอ้ามาดูที่นอนคุณตาทำไม คุณยายบอกก็น้องมิ้นเนี่ย
มานอนเล่นกับคุณตาที่ที่นอนส่วนนี้คือแมวแมวที่บ้านเนี่ยโอ้โหน้องมิ้นรักมากนะฮะมีแมวอยู่สองตัวนะมันชื่อเจ้าคอดกับเจ้ายาว

คุณยายบอกน้องมิ้นเนี่ยหลานสาว

คุณยายบอกแมวสองตัวมันหงอยฮะ
เหมือนกับมันร้องหาเจ้านายมันตลอดเวลา

คุณพ่อคุณแม่เขาเอาไปให้ที่โรงพยาบาลแล้วนะฮะ

ทุกผู้ชมครับคุณยายบอกว่าหลานสาวเนี่ยคือน้องมิ้นเนี่ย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

ปกติเลิกเรียนกลับมาบ้านนี่วิ่งมากอดก่อนมาเล่นกับมันก่อน นี่มันก็ง้อยเลยนะฮะ
คุณยายคุณตาบอกทุกวันนี้ก็คือหวังอย่างเดียวเท่านั้นขอให้เกิดปฏิหารกับหลานสาวนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ย เงียบเหงาแน่มันเหมือนกับขาดแก้วตาดวงใจของตากับยายไป
แล้วที่สำคัญคือน้องมิ้นเนี่ย เขาคือลูกคนเดียวนะฮะของคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ไม่มีหลานคนอื่นแล้วนะฮะคุณตาคุณยายบอก
น้องมินเอ้ยหายดีๆเด้อรีบกลับ ยายรออยู่ก็บอกนี้ แต่ความหวังของยายก็อยากให้เขากลับคืนมา
คืออายุแค่นี้แต่ก็สามารถทำกับคงทำกับข้าวให้ยายกินได้
ยายเป็นคนสอนเขาเอง ยายก็ว่าคิดว่า ถ้ายายทำไม่ได้ก็จะอาศัยเขาทำให้กิน
ฝากขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานแหละ ที่มาดูแล หลานยาย ให้กำลังใจมาดูแลยายก็มี แรงใจขึ้น
ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับว่าตอนนี้คุณหมอนะครับช่วยเหลืออย่างเต็มที่
เพื่อให้น้องมิ้นเนี่ย มีอาการดีขึ้นให้ได้นะฮะ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับ
เราได้ ฟังจากญาติของน้องมิ้นนะครับ ชื่อว่านางสมหมายนะอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
คือบอกว่าหลานสาวเนี่ยโอ้โห ทุกวันนี้ทุกคนก็เป็นห่วงมากเมื่อสักครู่นี้รูปตอนเด็กๆนะฮะ
มิ้นตอนนี้สิบขวบนะ คือคุณพี่สมหมายเนี่ยบอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่ามีคนให้กำลังใจมาเยอะแยะไปหมดนะครับแต่ครอบครัวก็ยังอดเป็นห่วงน้องมิ้นไม่ได้
มีคนที่แนะนำมาคือทางครอบครัวเขาก็พยายามทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้นะ
ด้านการแพทย์คุณหมอดูแลเรื่องขวัญกำลังใจก็อีกเรื่องหนึ่ง
มีคนแนะนำบอกว่าให้คุณพ่อคุณแม่น้องมิ้นเนี่ย ไปหาพระที่วัดวัดหนึ่งที่อำเภอโนนไทยอยู่ในโคราชนี่แหละนะ
ก็เลยไปหากันไปถามกันอย่างน้อยก็เพื่อความสบายใจคุณพ่อคุณแม่น้องมิ้นไปนะครับ
แล้วก็พระรูปนี้ เขาบอกเขานั่งทางในนะแล้วก็ดูแล้วแล้วก็ยืนยันว่าน้องมิ้นเนี่ย ดวงเนี่ย ยังไม่ถึงคาดหรอก
คือยังไงน้องมิ้นเนี่ยจะรอดปลอดภัย นะแต่ขอให้พ่อกับแม่กลับไปที่บ้านไปจุดทูบสิบหกดอก
บอกเจ้าที่เจ้าทางนะบอกผีปู่ย่าตายายในการเรียกขวัญน้องมิ้นให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว
แล้วปักทูบเอาไว้กลางแจ้ง ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ซึ่งตอนที่ปากทูบกลางแจ้งเสร็จไปเรียบร้อยเนี่ย ยังไม่ได้บอกใครนะ
ยังไม่ได้บอกพระยังไม่ได้กลับไปหาพระไม่ได้โทรไปหาใดทั้งสิ้น
อยู่ดีดีพระรูปเนี้ยโทรมาหาเลย บอกปักเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่า ค่ะ อืม
เดี๋ยวเด็กก็อาการดีขึ้นขอให้สบายใจได้เดี๋ยวคงดีขึ้นเรื่อยนี่นะฮะ
เขาบอกว่าดวงจิตของน้องน่ะอยู่บริเวณนั้น
ที่ อยู่รอบเตียงอยู่ รอบนั้นคือเข้าไปใน ร่างไม่ได้
ให้ทำพิธีพอเมื่อคืนพอทำเสร็จกลับมาถึงบ้าน
พระอาจารย์ก็โทรมาบอกว่า
เขานั่งดูอยู่ที่นู่นเขาเห็นดวงจิตน้องเข้าร่างแล้ว
โดยที่ทางนี้ยังไม่ได้โทรบอกอาจารย์นะเขาโทรมาเอง
เขาร้องไห้เขาบอกว่าเขาร้องไห้เขายังปวดหัวอยู่
แต่เขาเข้าร่างได้แล้วก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเนอะ

วันนี้ที่บ้านน้องมิ้นชาวบ้านนะฮะ
ญาติญาติก็มากันเยอะนะครับ
มาฟังข่าวกันมาให้กำลังใจกันมีคุณตาคุณยายอยู่ที่บ้านนะครับ
คือทุกคนเนี่ยก็ยังเชื่อว่าจะต้องมีปฏิหาร
ว่าน้องมิ้นเนี่ยจะต้องอาการดีขึ้นจะต้องรอดปลอดภัยนะครับ
คุณสุชาดาลองไปถามดูนะถามชาวบ้านหลายคนนะฮะ
ถามบอกเออคิดว่ามันเกิดจากอะไรเป็นข่าวเคราะห์เป็นความโชคร้าย
มันเกิดจากเรื่องอะไรหรือเปล่า
เชื่อไหมขนาดคนเท่าคนแก่ยังบอกนะบอกโอ้โหอย่าไปโทษเรื่องอื่นเลย
เรื่องคาวเคราะห์เรื่องอะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอก
ถ้าจะโทษเนี่ยเอาแบบจริงเลยนะเนี่ยอย่างคุณยายบอกอะ
ถ้าไม่จุดก็ไม่เกิดเรื่อง ค่ะ แล้วนี่ไม่ใช่ประเพณีของคนในพื้นที่บ้านเราด้วย
ที่ต้องมาจุดบ้างไฟจุดพลุจุดตะไลอะไรในงานศพ
เนี่ยชาวบ้านบอกเลยบอกไม่ต้องไปโทษคราวเคราะห์โทษอะไรเลยโทษคนนี่แหละ
ถ้าไม่จุดก็ไม่เกิดเรื่องนะฮะ
ท่านผู้ชมครับถ้าดูตามหลักของข้อกฎหมายเลยนะฮะ
การจุดพลุจุดบ้างไฟนะครับการจุดพลุตะไลในงานประเพณีต่างเนี่ย
หรือจะงานอะไรก็แล้วแต่ต้องขออนุญาตกับทางท้องถิ่นก่อนนะ
จะเป็นอำเภอหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ต้องขออนุญาตล่วงหน้าอย่างน้อยสิบห้าวันด้วยนะครับ
คนที่ขออนุญาตต้องแจ้งสถานที่นะต้องแจ้งขนาดต้องแจ้งจำนวนของสิ่งที่จะจุด
ให้เจ้าหน้าที่ทราบอย่างชัดเจนนะครับแล้วต้องรอฟังด้วยว่าเขาอนุญาตหรือไม่อนุญาต
อย่างงานศพที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้ขออนุญาตอะไรเลยอันนี้ชัดเจน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาที่ติดตามมาวันสองวันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความประมาท
อันนี้แจ้งไปแล้ว มีข้อหาการจุดบั้งไฟเนี่ย จุดพลุบั้งไฟโดยไม่รับอนุญาตเนี่ย
นี่ก็แจ้งเพิ่มเติมแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะทยอยดูเกี่ยวกับเรื่องข้อหาต่างนะฮะ
แต่คนที่จุดเขาก็ไปพบเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ